คุณผู้ชมคะมาดูคดีข่มขืน
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นข่าวใหญ่เลยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ สิงหาคม

แล้วก็อยู่กับคุณย่าด้วยคุณย่าอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
คือเด็กผู้หญิงสองคนนี้พ่อแม่แยกทางกัน

แล้วก็ผู้หญิงอายุสิบหกเนี่ยเขามีแฟนแล้ว
แฟนชื่อในหมอกในหมอกคนนี้เลย
อายุสิบเก้าปีอยู่ด้วยกันในบ้าน
วันที่เกิดเหตุเนี่ยในหมอกทำทีไปถามคุณย่า
วันนี้ทำอะไรกินมีอะไรทำกับข้าวหรือยัง

หมอกบอกเดี๋ยวอาสาขี่รถไปส่ง
แล้วทิ้งย่าเอาไว้ที่ตลาด
ตัวเองขี่รถกลับมาที่บ้าน
แล้วหลังจากนั้นค่ะตัวผู้หญิงอายุสิบหกปีเนี่ย
เป็นใจให้แฟนนุ่มของตัวเองที่ชื่อในหมอกเนี่ยไปข่มขืนน้องสาว
อายุสิบสองป่วยเป็นออทิสติก

น้องสาวตัวเองแล้วก็เหมือนกับดูต้นทางให้ด้วย

หลานอายุสิบสองมีเลือดออกจากอวัยวะเพศ
ออกมาต่อว่าเด็กผู้หญิงอายุสิบหกโมโห
จับย่ามัดมือมัดเท้านี่
แล้วก็เอาเงินในกระปุกของคุณย่าไปสามร้อยบาท
เอาแหวนทองของคุณย่าครึ่งสลึงเอาไปด้วย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนหนีไป

ตำรวจเขาก็ตามหาตัวนะคะ
จับได้แล้วนะคะตำรวจเขาใช้วิธีการ
ตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือ

ครั้งล่าสุดครั้งสุดท้ายที่ใช้
ใช้ในพื้นที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมก็คือ สองสาม วันหลังก่อเหตุ
จับสัญญาณได้ก็เลยเชื่อว่ายังคงอยู่ในพื้นที่

จับได้ตอนกำลังจะหนีไปที่อำเภอหาดใหญ่

คนนี้เลยคุณผู้ชมนายสันพิษ
โกบใบหรือในหมอกอายุสิบเก้าปีนะคะ
ถูกตำรวจชุดสืบสวนสพสะดาวจังหวัดสงขลา
สกัดจับได้พร้อมแฟนสาววัยสิบหกปี
กำลังหนีไปที่หัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ทั้งคู่สารภาพกับตำรวจว่ากำลังจะเข้าไปในตัวเมือง
เพราะที่นั่นคนเยอะคนพลุกพลาด
ตำรวจน่าจะไม่ทันเห็นไม่ทันสังเกตว่าใครเป็นใคร
เนี่ยหลังก่อเหตุยอมรับว่าไม่ได้หนีไปไหน
ไปเปิดห้องพักแถวแถวอำเภอสะดาวใกล้บ้านนั่นแหละ

ไม่ได้หนีไปไหนไกลก็เป็นไปตามที่ตำรวจคาดเอาไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะ
ว่าสองคนนี้ไม่น่าจะหนีไปไหนได้ไกลนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องของการข่มขืน

ผู้สื่อข่าวรายงานนะว่าสีหน้าไม่สลดเลย

ข่มขืนเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีที่เป็นออทิสติกนะ
แต่สาเหตุที่อวัยวะเพศของน้องฉีกขาดมีเลือดไหล

แตงกวาใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของเด็กค่ะ

ใช้แตงกวาใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของเด็ก
เด็กไม่ได้ทำเอง ใช่ แต่เป็นการแกล้งเล่นไม่ได้ข่มขืน แต่ตัวในหมอกนั่นเหรอ

แต่คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้นะคะตามหลักกฎหมายนะคะ
ถ้าเป็นการข่มขืนกระทำชำราวเนี่ยนะคะ

หรือคุณจะใช้อะไรก็ตาม

ใส่เข้าไปในอวัยวะเพศหรือทวารหนักของผู้อื่น

คุณจะอ้างว่าไม่ได้ใช้อวัยวะเพศใส่เข้าไปไม่ได้ข่มขืน
ไม่ได้นะคะตามหลักกฎหมายมันเป็นอย่างนั้นนะคะ

ข่มขืนครับ
แล้วมันเกิดเรื่องอะไรฮะที่ว่าอยู่ดีน้องออนที่ว่ามีเลือดออก

แล้วก็ยืนยันใช่ไหม

ก็อยู่สะดาวเนี่ยครับ มานอนโรงแรม ไอ้สบายลืมเมีย
แล้วทำไมต้องออกจากบ้านนะคะตอนนั้น

แล้วทำไมต้องหนีอะคะถ้าว่าเราไม่ได้ทำผิดอะคะ
ก็ตอนแรกมันได้ยินป้ามันพูด

อ้างว่าเป็นการแกล้งเล่นโดยพี่สาวอายุสิบหกปีเป็นคนแกล้ง

แล้วคุณย่าก็บอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
แกล้งน้องแบบนี้มาแล้วด้วยอะ

แล้วก็ตัวในหมอกเองเนี่ยประวัติก็โอ้โหคุณผู้ชม
เคยถูกจับข้อหาบุกรุกข้อหาพยายามข่มขืนเด็กผู้หญิง

ตำรวจบอกว่าในหมอกเหมือนกับมีความวิปริตทางเพศ
อยู่ในคุกฝังมุกที่อวัยวะเพศด้วย
นี่ตำรวจแจ้งข้อหาเนี่ย
หมอกบอกยังไงก็ได้จะแจ้งอะไรก็ได้

ส่วนผู้หญิงอายุสิบหกปี
แฟนสาวของในหมอกซึ่งเป็นพี่สาวของผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็พามาด้วยนะคะแต่ยังเป็นผู้เยาว์อยู่นะคะ
คุณผู้ชมอายุแค่สิบหกเนี่ยค่ะก็ปิดบังใบหน้าแบบนี้

พันธุ์ตำรวจเอกอนุรุษอิ่มอาบ

หลังสอบปากคำเสร็จรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาบอกว่า
หมอกไม่ยอมรับเรื่องข่มขืน
ก็ยอมรับแค่เรื่องของการขโมยของเนี่ยในหมอกยอมรับ
ขโมยรถจักรยานยนต์ของพ่อแฟนเพราะแฟนบอกให้ทำก็เลยทำ
ส่วนประเด็นการทำร้ายร่างกายย่าเนี่ยหมอกบอกว่าไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
รายละเอียดไม่สามารถให้ข้อมูลได้มากเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเป็นเรื่องในครอบครัว
และผู้ต้องหาก็คือคนในครอบครัวผู้เสียหายก็คือคนในครอบครัวคือเป็นพี่น้องกันเนี่ยค่ะ
ทีนี้ก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรมากนักกลัวจะเป็นการตอกย้ำเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับครอบครัวของผู้เสียหายนะคะ
เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาที่มีเหตุในเรื่องของเอ่อ
ข่มขืนน้องที่ป่วยเป็นออทิสติกนะครับแล้วก็การ

ต่อน้องแท้ๆของตนเองเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง
เป็นภัยกับบ้านเมืองนะ ติดตามจับกลุ่มตัวนายสัน
พิษโกบใบนะครับซึ่งเป็นพี่เขยแล้วก็ตัวของพี่สาวให้
ชื่อเล่นของน้องขวัญกันแล้วกันนะฮะนะครับได้แล้วนะครับ ก็เราก็จะดำ
เนินการต่อไป เขาเขาไปทำงานอยู่ที่อื่นนะครับ
แล้วก็แล้วก็เรื่องนี้เนี่ย
ทีนี้ก็ไม่อยากจะให้ขอมูลอะไรมากนะกลัวจะเป็นการตอกย้ำเสียชื่อเสียงให้กับครอบครัวของผู้เสียหายนะคะ
แต่เราก็ใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์นะครับรอผลครับก็ขออนุญาตว่า
ทีนี้ก็ไม่อยากจะให้ขอมูลอะไรมากนะกลัวจะเป็นการตอกย้ำเสียชื่อเสียงให้กับครอบครัวของผู้เสียหายนะคะ
ในข้อเท็จจริงในในเรื่องรายละเอียด ครับในส่วนของราย
ทีนี้ก็ไม่อยากจะให้ขอมูลอะไรมากนะกลัวจะเป็นการตอกย้ำเสียชื่อเสียงให้กับครอบครัวของผู้เสียหายนะคะ
ทีนี้ก็ไม่อยากจะให้ขอมูลอะไรมากนะกลัวจะเป็นการตอกย้ำเสียชื่อเสียงให้กับครอบครัวของผู้เสียหายนะคะ

ทีนี้ก็ไม่อยากจะให้ขอมูลอะไรมากนะกลัวจะเป็นการตอกย้ำเสียชื่อเสียงให้กับครอบครัวของผู้เสียหายนะคะ
ทางคุณพ่อของผู้เสียหายนะคะ

ก็ไปเอาผลตรวจจากคุณหมอนะคะคือผลตรวจคุณหมอเขา
สรุปเอาไว้แบบนี้ค่ะว่าอวัยวะเพศของเด็กหญิงวัยสิบสองปีฉีกขาดไปจนถึงช่องท้อง
ส่วนเรื่องของคราบอสุจิคุณหมอไม่ได้สรุปนะคะ
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าคือมีคราบเลือดอยู่เยอะ
จนไม่สามารถแยกได้ว่ามีอสุจิปนเปื้อนอยู่ด้วยหรือเปล่า
คือเลือดเยอะมากคุณหมอบอกแบบนี้
คุณพ่อก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราว่า
ยังมั่นใจว่าในหมอกข่มขืน
เพราะในบ้านไม่มีแตงหรือแตงกวาหรืออะไรก็ตาม
ที่ในหมอกอ้างว่าแตงเนี่ยพ่อบอกไม่มี
ก็บอกในหมอกว่าพูดความจริงมาเถอะกล้าทำก็ต้องกล้ารับ
หลังจากนี้พ่อบอกว่าคือลูกสาวตัวเองที่อายุสิบหกปีเนี่ย
ที่เป็นพี่สาวของผู้เสียหายเนี่ยถามว่าจะให้อภัยไหม
พ่อบอกให้อภัยนะแต่พ่อมีข้อแม้
เลิกยุ่งกับหมอกได้ไหมคบกับหมอกได้แค่สามเดือน
ลูกสาวคนโตนิสัยเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ
พูดเรื่องจริงเลยความจริงเป็นยังไงก็ได้รู้เลยครับให้เลิกยุ่งเลยครับถึง ไม่รู้เขาจะ เปลี่ยนนิสัยได้ไหม ถ้าเราให้เขา เลิกยุ่งเลย
ที่เขาไปคบกับนายหมอกนี่เขาจะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ล่าล่าเริงครับไม่ใช่แบบนี้
นี่เขาทำได้ทุกอย่างเลย อะไรที่อยากได้เขาจะทำหมดเลย
ให้อภัยถ้าเขา ทิ้งนิสัยแต่ต้องเปลี่ยนนิสัยหมดเลย

คุณพ่อบอกเลยว่าตั้งแต่ในหมอกเข้ามาในชีวิตลูกสาว
วัยสิบหกปีเนี่ยนะลูกสาวนิสัยเปลี่ยนไปเลย
แล้วก็ตามรายงานข่าวเนี่ยคือนักข่าวแล้วก็ตำรวจเข้าไปที่บ้าน

เขาก็ไปดูห้องที่ลูกสาวคุณพ่ออยู่เนี่ย

บอกรักหมอกเนี่ยคือเหมือนกับรักกันมาก
คือเพิ่งเพิ่งคบกันแค่สามเดือนนะเพิ่งคบกัน แต่รักมาก
จะรักตลอดไป คิดถึง โอ้โห
คือแสดงว่ายอมทุกอย่าง

คือในหมอกอยากจะทำอะไรอยากจะทำแบบไหนอะไรยังไง

หมอกเกิดสองตุลาสองห้าสี่สองอายุสิบเก้า
เด็กผู้หญิงอายุสิบหกเนี่ยเกิดสองตุลาเหมือนกันปีสี่ห้า
เขาก็คงจะคิดว่าเขาเกิดมาเพื่อคู่กันอยู่ด้วยกัน
แต่น้องผู้หญิงเพิ่งสิบหกอะใช่ไหม ใช่ค่ะ เนี่ยแล้วก็บอกรักกันบนกำแพงแบบเนี้ย
ทีนี้ทางตำรวจก็บอกนะคะคุณผู้ชมว่ายังไม่ได้ตรวจสอบหาสารเสพติดนะคะ
ว่าทั้งสองคนก็คือในหมอกคนนี้
กับตัวแฟนก็คือผู้หญิงอายุสิบหกเนี่ยมีการเสพยาเสพติดหรือเปล่า
คือหลายคนตั้งข้อสังเกตไงว่าคนจะมาก่อเหตุแบบนี้มาแกล้งกันอะไรแบบนี้
เมาไหมอะถ้าคนปกติไม่แกล้งน้องแบบนี้หรอกนึกออกมา ครับ
เนี่ยค่ะตำรวจบอกว่ายังไม่ได้ตรวจนะคะว่ามีสารเสพติดหรือเปล่า
แต่ประวัติหมอกเนี่ยมีคดีข่มขืนอย่างที่บอกค่ะปีห้าเก้าแล้วก็ออกมาปีหกศูนย์
มีการเสพยาเสพติดมีเคยมีประวัตินะคะ
ส่วนตัวเด็กผู้หญิงอายุสิบหกเนี่ยไม่เคยมีประวัติอะไรมาก่อนเลยนะคะ
อยู่กับย่าพ่อกับแม่แยกทางกันนะ
แม่ไปเจอกับไอ้หมอกตอนไหนเนี่ยนะถึงแบบมันถึงเข้ามาอยู่ในจิตใจของน้องเขา
ถึงขั้นน้องเขาพามาอยู่ที่บ้านด้วยเลยเนี่ยนะแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
ย่าก็โดนไปด้วยนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้ไปคุยกับย่านะฮะของ น้องสิบสองปีที่เป็นออทิสติกนะครับ
แล้วก็พี่สาววัยสิบหกปีของเด็กออทิสติก
ที่เป็นผู้ก่อเหตุร่วมกับในหมอกนะครับ
ย่ายอมรับว่าโกรธมากที่หลานสาวแท้ที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
จะกล้าทำร้ายย่าได้ขนาดนี้แล้วก็ทำร้ายน้องสาวตัวเองได้ขนาดนี้
ต่อจากนี้ไปจะไม่ขอเลี้ยงดูส่งเสียอะไรอีกแล้ว
เพราะยังกลัวว่าเดี๋ยววันดีคืนดีหลานสาววัยสิบหกปีคนนี้

แล้วย่าก็เล่าย้อนให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย

ย่าบอกว่าในหมอกวันเกิดเหตุนะ มาถามว่าวันนี้จะทำอะไรกิน
ถ้าไม่มีของทำกับข้าวก็ให้ไปซื้อที่ตลาด
ย่าก็เลยบอกไปว่าไปไม่ไหวหรอก
หมอก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวพาไป
ย่าก็งั้นไปก็ได้นะเพราะว่าหลานก็บอกว่าให้ไปตลาด
แต่พอในหมอกไปส่งย่าที่ตลาดแล้ว
หมอกขี่รถย้อนกลับมาที่บ้านทิ้งย่าไว้เลย
แล้วก็มาจัดการข่มขืนหลานสาววัยสิบสองปีที่เป็นออทิสติก
ซึ่งตอนนั้นนอนหลับอยู่ในบ้าน
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วในหมอกก็ไปรับย่ากลับมาจากตลาด
แต่พอย่ากลับมาถึงเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะทำไมเตียงนอนของหลานสาววัยสิบสองปีที่เป็นออทิสติกเนี่ย

ก็เลยถามทั้งในหมอกแล้วก็หลานสาววัยสิบหกปีที่เป็นพี่สาว
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาว
พี่สาววัยสิบหกปีบอกกับย่าว่าไม่ได้ทำอะไรนะ

เอาสิ่งของเนี่ยใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของน้อง
แต่ไม่คิดว่าเลือดมันจะออกมากขนาดนี้
ย่าก็เลยต่อว่าไปนะ

หลานสาววัยสิบหกปี เดินมาหาย่าแล้วบอกว่าขอแหวนที่ใส่อยู่หน่อย

แต่ย่าไม่ให้ก็เลยทะเลาะกัน
แล้วย่าก็ตีหลานสาวคนโต

เดินไปหน้าบ้านจับย่ามัดมือมัดเท้า
กระชากเอาแหวนทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงของย่าไป

ก่อนที่จะเดินไปหาในหมอกที่รออยู่หน้าบ้าน
เหมือนลักษณะเป็นคนดูต้นทาง
แล้วทั้งคู่ก็เอารถจักรยานยนต์ของพ่อ ขับหลบหนีไป
ไม่เท่า เอาเอาแหวนมาว่ะ

มันไม่ให้มันก็เลยจับจับ

ก็หลุดหลุดเลย

มันก็เอาไม่ได้แหวนอยู่ในมือเนี่ย

มันทีนึงก็หล่นไปเดินไป

เก้าอี้ก็เอาไม่ได้อะไรก็เอาไม่ได้
มันก็เลยปล่อยยายแล้วก็ไปที่ลงรถ

วันนั้นก่อนที่จะทำมันก็ทำ

มันบอกว่าไม่ไม่ทำอะไรหยอกมันหยอกเล่น

ให้แม่เท่าไอ้แม่เท่าไป

ถึงยายก็บอกไปยังไงอะ

ไปถึงหนุนลูกไกล มันก็เลย
เอารถเครื่องพ่อมันมาส่ง
อยู่สักพักราวตีสี่ได้
มันบอกว่า ป๊าป๊าไอออนจมูกออกเลือดว่ะ
เนี่ยค่ะแล้วคุณย่าก็บอกเลยว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้ตัวพี่สาวอายุสิบหกอะ
เคยทำอนาจารย์น้องสาวมาแล้วนะ ใช่เคยทำมาแล้วอะค่ะแต่ก็
คือโชคดีที่คุณย่ามาเห็นมาต่อว่าเอาไว้ได้ทันครับเนี่ยตอนนี้ก็เลยตัดสินใจว่า
ตัวคุณย่ากับตัวผู้เสียหายเด็กผู้หญิงอายุสิบสองเนี่ยนะคะ
อยู่บ้านอื่นนะไปอยู่บ้านคุณป้าแทนก็กลัว
กลัวเรื่องของความปลอดภัยถ้ากลับไปอยู่ที่เดิม
ส่วนการดำเนินคดีตำรวจยืนยันว่าต้องแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืน
กระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปีนะคะ
ยังไงก็เป็นข้อหาข่มขืนอยู่ดีนะคะ
คุณจะอ้างว่าพี่สาวแกล้งใส่แตงเข้าไป
แต่คุณก็ร่วมด้วยไงคะหมอกก็ร่วมด้วยไง

คุณจะแสยะยิ้มแล้วบอกว่าไม่ได้ข่มขืน

ตามกฎหมายมันก็ข่มขืนนะคะ
ก็ต้องดำเนินคดีที่สารเยาวชนนะคะ
ส่วนหมอกเนี่ยก็ต้องไปฝากค้างต่อสารจังหวัดนาทวีนะคะ
ก็จะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือเปล่า
ยังตอบไม่ได้ตำรวจบอกแบบนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาด้วยนะคะ
คือตามรายงานบอกว่าตัวพี่สาวเองเขาก็เหมือนกับไม่ค่อยรักน้องเท่าไหร่ใช่ไหม

ก็ไม่รู้ว่าเพราะเจอในหมอกไปด้วยหรือเปล่านะ